คุณต้องพูดคุณต้องพูดสวัสดี

อารมณ์เสียสิโดนไง โดนไปหลายดอกไงวันนี้ไง นะฮะ โดนอะไร
ผลสลากินแบ่ง รัฐบาลนะ ครับ ฮะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันแอบถ่ายคลิปไว้
เมื่อวานอารมณ์เสียในขณะถ่ายรายการ
เสียทุกงวดแต่พี่พี่เป็นอะไรคือแบบขนาดแองจี้เธอก็
ใจฉันมาท่านถ่ายรายการอยู่กันไม่ไหวแล้วฉันถามเป็นอะไรใคร

แล้วมีผลกับการทำงานไหม มีสิ ก็ dead air ไปอยู่
ช่วงนึงอะ คุณอย่าพูดอย่างนั้นคือเราซื้อมา ช่วงบ่ายสาม
เดี๋ยวนี้ผมซื้อเป็นเล่มเลยนะสนับสนุนนะ

โดนบ้างไหม เฉียวไหมไม่เคยโดนเลยก็โดน
แต่เล่มหนึ่งก็คือมันจะได้สองตัวอันหนึ่งอะ

โกรธอีกตัวเองไม่ถูกเธอ

ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่ได้คุยกับเขาเลย
งวดที่สองนะครับพฤษภาคมนะสองห้าหกศูนย์นะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะฮะศูนย์ ศูนย์ แปด หก ห้า หกนะครับ
เลขหน้าสามตัวนะฮะเก้า สี่ เก้า ห้า เจ็ด สาม

เลขท้ายสามตัวเจ็ดเจ็ดสามเก้าสองสามนะฮะ

สาม ห้า นี่นะ อ่าโอเค
แล้วเมื่อวานคุณก็พูดถึงไอ้นู่นไอ้นี่ไป

ไม่มีโดนมีใกล้เคียงก็ห้าห้าของพี่ม้า

แต่นั่นเขาซื้อเป็นปึกเขามีหลักฐานจริงอาร์ตพระสุทธิ์

ก้องห้วยไร่เพิ่งเล่าเล่าให้เราฟังว่าไงนะ

กล้องอะถูกหวยจนแบบว่าซื้อรถแบบว่าไม่ต้อง

เออในอดีต คุณอารมณ์เสียจริงนะคุณ

ในการทำรายการ กี่งวดติดแล้ว

สามห้า อะไรไง อะกี่ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ กี่ใบเท่าไหร่ต้องถามว่ากี่
ใบใช่ก็ใช่ไงอันนี้มันสองตัวมันต้องซื้อเท่าไหร่กี่
ใบอยู่แล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ซื้อแพง
เดียวแล้ว นี่ อาร์ตพระสุทธิ์ถูกอย่างงี้ ปึกปึกอย่างงี้ นี่ ไหนดูดิ โอ้ยตาย นี่ อันนี้ อาร์ตสุดก็ถูกนะ ปึก อย่างงี้ อันนี้อะไรนี่ สามห้าเหรอห้าสิบใบ ใบ ห้าสิบใบเธอแองจี้ ห้าสิบใบ
ก็แสนนึงอะ โอเค โอ้ย

ต่อไปอะไร อิจฉา นี่นี่นี่นะฮะ
ปรากฏว่าเรื่องพรีเวดดิ้งดูไปทำเขาคนเขาจะแต่งงานนะ
หลอกเขาลวงคู่แต่งงานมัดจำพรีเวดดิ้ง

เชิดไปสามล้านไปเลยค่ะ
โกเว้นก่อน เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ก็มีกลุ่มปีที่แล้วที่เขามีงานที่

อืม นะก็มีคนที่เขาไปเห็น

เงี้ยก็เลยเข้าไปจองนะ เวลาทำงานคุณช่วยวางโทรศัพท์ก่อน
คุณอยู่เฉย กดทำไมครับ
กำลังเตรียมข้อมูลที่จะเล่าเรื่องคนเก็บเห็ด
เธออย่ามาพูดฉันมีการเตรียมข้อมูลฉันไม่ได้ส่งอะไรบ้าๆบอก เขามีข้อมูลคุณวางโทรศัพท์
จะต้องใช้ภาพประกอบว่าวันนี้ไทยรัฐทีวีจอมขวัญเขา สัมภาษณ์อะไรมาฉันไม่ได้เหมือนเธอที่มาทำรายการ แบบอุ ย โอเคเชิญ แหมโอ้โห แล้วดูเสื้อสิ้ เสื้อเนี่ย เออ เฮ้ย ฉันจะอ่านพรีเวดดิ้งก่อน กลุ่มผู้เสียหายไปแจ้งความที่กองปราบนะคะว่าถูกบริษัทพรีเวดดิ้งนั้นหลอก
เอาเงินไปทั้งหมดเนี่ยมีหลายลายด้วยนะคะยี่สิบลายเลย

คุณหนุ่มอย่าตัดในขณะที่ประมาณรัฐนาคสุริยะอ่าน

เขาเบอร์หน้าไม่ใช่ภาพ
ผมไม่ได้อะไรคุณจะพูดแทรกเข้ามาเอง
นี่คุณวราพรบุญประสมเขา บอกว่า กินน้ำดีกว่า

คือเสนอขายแพ็กเกจพรีเวดดิ้งแค่ สามหมื่นเก้าพัน
แล้วก็เลยวางมัดจำเพราะเขาจะแต่งงานวันที่สี่มีนา
จองตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว
เขาก็เลยทำสัญญาชำระเงินอะไรเรียบร้อยเสร็จสับไป
แล้วก็ไปที่บริษัทเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวานะฮะ

แล้วก็ที่อยู่ตั้งตอนนั้นบริษัทตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการ
ดูดิบดีไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยเลย
แล้วก็เขาก็บอกว่า ยี่สิบเอ็ด มกราปีนี้

คือทุกอย่างเนี่ยเป็นเดือนเดือนมาเขาแต่งมีนาไงก็โอเค
ปรากฏว่าถึงตอนก่อนนัดหมายหนึ่งวันบริษัทว่าจะย้ายบริษัท
อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวเลื่อนไปปลายเดือนมกรา
จึงเอ๊ะก็โทรไปเรื่อยเริ่มแบบไม่รับแล้วก็หายไป
ปรากฏว่าตามไปที่บริษัทปิดหนีไปแล้ว
ไม่มีเลยที่บอกว่าย้ายไปที่ไหนก็ไม่มี
แล้วก็ไปเจอคนที่โดนหลอกเหมือนกันอีกยี่สิบกว่าลาย
ครับผมร้อยกว่าลายไม่ใช่ยี่สิบจ่ายเงินให้บริษัทนี้ทุกคนจ่ายหมด
ห้าหมื่นมั่งสองแสนมั่งสามหมื่นเก้ามั่งแล้วแต่สามล้าน
ที่เขารู้เนี่ยนะคือสามล้านแน่ที่ในวาดวงเขาเนี่ยสามล้าน
แล้วก็เลยไม่รู้ได้แต่งหรือยังคุณวราพรคะเป็นห่วงจังเลย

กองปราบก็รับแจ้งความไปแล้วแล้วมันผู้หายไปไหน
โกเว้นก่อนเนอะไม่ได้อยู่แล้ว

ระหว่างที่คุณพูดอยู่เนี่ยเขามีคนส่งไลน์เข้ามาเยอะบอกว่า

ยังไงเรียกพุ่มพวงว่าไง
น้องมายูให้หวยอีกแล้วเหรอให้เลข

อะไรอะไรเขาบอกว่าอะไรเลขพุ่มพวง แม่ เลขพุ่มพวงเขา
บอกทั้งทั้งทั้งสามทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลย

ไม่มีบนละ

เราพยายามจะสร้างภาพเหมือนกับคนดูเราไม่เคยเล่นกันเลยเนาะ

คือเมื่อกี้ที่ เตรียม ที่กดโทรศัพท์เพราะฉันเตรียมข้อมูลเธอ มันน่า สงสารเขา มากนะ

ฉันไม่ได้บ้า หน้าคุณเหมือนเห็ดสดตอนนี้

อีโรคจิต อ่านเร็ว เอาว่ามา

คือจริงแล้วเมื่อตอนห้าโมงสิบห้าทางไทยรัฐทีวีของคุณจอมขวัญ

ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ศาลเขาบอกว่า

เป็นกระแสสังคมย่อยเลยพี่

คนบุกลุกป่าป่าสงวนไม่เห็นจะโดนอะไรเลย
ทำไมคุณตาคุณยายเก็บเห็ดถึงจะต้องเป็นอย่างนี้
ปรากฏว่าวันนี้ที่กาลสินครับสารดีกาพิพากษา
จริงแล้วลดโทษจาก สิบห้า ปีนะครับ
ที่จริงแล้วคุณตาคุณยายเนี่ยจะต้องโดนสิบห้าปีเหลือห้าปี
สรุปง่ายว่าก็ยังติดคุกอยู่ดีนั่นแหละ
ทนายความทำเรื่องขอรื้อฟื้นคดีพิจารณาใหม่

พร้อมกับแจ้งความเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า
นั่นแหละทำหลักฐานเท็จคุณ

วันที่สองพฤษภาคมจากคดีของตายายเก็บเห็ด
สองสามีภรรยาที่จังหวัดกรสินเนี่ยนะครับ

ไม่ใช่คนนี้นะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่นะคะ ญาตินะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ

คุณยายอายุสี่สิบแปดอ่อนกว่าฉันอีกนะคะ คือ

คือญาติญาติเขาน่าสงสารมากเลยพี่

ในข้อหาบุกรุกแล้วก็ตัดไม้ในพื้นที่ป่าดงระแนง
ตำบลครองขามถูกสารชั้นต้นสารอุทธรณ์ให้จำคุกคนละสิบห้าปี
คือมีสองคนผัวเมียเนาะก็คนละสิบห้าปี
ซึ่งล่าสุด สอง พฤษภาคมนะฮะศาลฎีกาก็นัดอ่านคำพิพากษาเนี่ย
เมื่อตอนเก้าโมงที่ผ่านมาที่กรสินเนี่ย
นี่เป็นเด็ดขาดแล้วใช่ไหมคะ
งยี่สิบมีรายงานคำพิพากษาจากศาลดีกาได้แก้โทษจากเดิม
สารอุทธรณ์เนี่ยเขาบอกว่าจำคุกสิบสี่ปีสิบสองเดือน

ขณะที่ทนายความเนี่ยก็เตรียมทำเอกสารยื่นขอให้รื้อฟื้นคดี
ทางทนายสงการทนายสงการ

ทนายบอกเฮ้ยช่วยเถอะช่วยลื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่พิจารณาใหม่เถอะตามพรบ.
ตามพระราชบัญญัติการลื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาใหม่
เพื่อยื่นประกันตัวออกมาสู้คดีต่อ
แล้วก็ที่สำคัญพร้อมนำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่ทำเอกสารหลักฐานเนี่ยปลอมเท็จหมดเลย
ทั้งหมดนาย แล้วก็นายนางแดงสิริสอนอายุ สี่สิบแปด ปีเนี่ยฮะสามีภรรยาเนี่ย แรงนะเนี่ย
เขาเป็นคนบ้านโนนสะอาดอำเภอที่จังหวัดกาลสินนั่นแหละคุณ สิบสอง กรกฎาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเข้าจับกลุ่มนะฮะ
แล้วก็สั่งส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาบุกรุก
ไปสองคนผัวเมียจะโดนข้อหาบุกลุก
ถางก่อสร้างทำไม้ยึดถือครอบครอง
ไปเก็บเห็ดแค่นั้นน่ะเหรอบางคนก็บอกแค่ไปเก็บเห็ดแค่นั้นน่ะเหรอนะฮะ
แล้วก็ทำไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้ห่วงห้าม
อันยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตารัฐบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต

แต่ถ้าสมมุติเราจะดูจริงที่ ร้อยท่อน
เป็นร้อยท่อนคุณจะไปตัดได้ยังไง

คืออย่างนี้เรื่องเก็บเห็ดเนี่ยเป็นการให้การของสองท่าน

มีการแก้คดีมีการมีหลักฐานที่ที่เนี่ย

แต่ว่าเขาเจอไม้ที่บ้าน ที่เขาไปเจอไม้ซึ่งก็ตอนนี้ไง

ไม้สักเป็นไม้ประดูเป็นไม้อะไรอย่างนี้เป็นไม้
ซึ่งต้องให้หลวงตัดเท่านั้น

เอาจริงนะถ้าจะต้องตัดไม้เยอะขนาดนั้นน่ะ

นี่ไงก็เขาจะถูกในทุนจ้างหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างนี้เขาก็เลยไม่มีใครรู้
เพราะว่าไปมุ่งแต่เรื่องเก็บเห็ดมันดูดราม่า
มันก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาว่าบางคนก็บอก

เป็นเรื่องของไม้ว่าไปตัดไม้ที่มีค่าเป็นไม้ต้องห้ามอะ

อายุแค่นี้อยู่บ้านแกแห่งนี้ทำไมตัดได้เยอะ
คำถามถามว่าอ้าวแล้วพวกตัดไม้ทำลายป่าอะไร

เสือฉลามขาวที่เขาจับกัน

ตายายจะทำยังไง ตายายก็ต้องก็ถ้าหากว่าทนายมีมีเขาเรียก
สารดีกาเนี่ยเป็นที่สุดแล้วถ้าหากว่าจะทำได้อีกก็คือต้องมีหลักฐานใหม่ถึงจะเลือก
อย่างที่เขาพูดเมื่อกี้มีคนส่งข้อความทางไลน์มาเนี่ยบอกว่า
ก็เหมือนกับเขารู้อยู่แล้วว่าพระราชบัญญัติการลื้อฟื้นคดีอาญา

เพราะว่าเอาตรงแล้วเหมือน
เหมือนเหมือนมันจบสิ้นไปแล้ว

ไม่ใช่ เพิ่งไปต้องอ่านข่าวให้ละเอียด

แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชอบมาพากลเนี่ยร้องได้ร้องใหม่ได้
ก็สามารถที่จะลื้อฟื้นได้
ฉะนั้นวันนี้คนที่อ่านข่าวตายายเก็บเห็บเขาบอกว่ากรุณามองลึก

เก็บเห็ดนั่นคือคำที่คุณตาคุณยายเขาให้ให้ ให้การ
ให้การว่าวันนั้นไปเก็บเห็ดไม่ได้ไปตัดไม้
วิจารณ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นหมินสารไปนะครับ
อันนี้ไม่ดีนะไม่ได้นะฮะ
ดือดร้อนนะครับ ที่ไม่พอใจคือว่าอายุสี่สิบกว่าเป็นตายายแล้วเหรอ
สิ่งเดียวคนเป็นป้าหรืออาหรือน้าไปก่อน

จากสิบห้าปีตอนนี้ก็โดนคนละห้าปีในเบื้องต้นก่อน

แต่อันนี้แรงนะที่บอกว่าป่าไม้ทำหลักฐานปลอมเนี่ยโอ้โหน่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังจะไป
เหมือนตอนนี้มีการฟ้องกลับไปแล้วล่ะ
ว่า ทนายทนายสงการเป็นคนฟ้องถูกต้องไหมฮะว่า ทนาย
เดี๋ยวจะดูซิว่าการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
หลักฐานทั้งหมดที่ตอนนั้นมาให้กับคุณตาคุณยาย

ตัวเดียวลดมา เออ เก้าองศา

เย็นกว่ายุโรปอีกอะ นี่

กับการใช้บัตรชิปการ์ดคนจน
ตุลาคมนี้นะฮะต่ออายุรถไฟแล้วก็รถเมฟรี
ซึ่งวันนี้บางคนอาจจะบอกรถไฟเวลาข้ามต่างจังหวัด

มีการต่อต่ออีกห้าเดือนนะครับ
วันนี้อธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาเปิดเผยถึงความคืบหน้า
ในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รายได้น้อย

ได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ รถเมฟรี รถไฟฟรี ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ
ค่าแก๊สหุงต้มก็จะมีส่วนลดนะฮะสำหรับคนที่คนที่รายได้น้อย
รถเมฟรีรถไฟฟรีแต่ลดค่าน้ำค่าไฟไม่ลดลดราคา
อ๋อโอเคลดราคา ส่วนลดส่วนลดคือคนถ้ารายได้น้อย
ของเราอะขึ้น ค่าไฟขึ้นอยู่ ของเราขึ้นอยู่แล้วของเราเนี่ย
พวกเราแต่ตอนนี้มันจะขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติคุณมีรายได้น้อย
แล้วคุณได้ไปลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยคุณจะได้ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟค่ะ
แก๊สหุงต้มแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นสินค้าทงฟ้านะฮะ
สินค้าธงฟ้าประชารัฐเนี่ยซึ่งวันนี้กรมบัญชีกลางก็จะมอบสวัสดิการต่างๆ
สวัสดิการที่จะแจกให้กับผู้มีรายได้น้อยหลังจากที่ผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
ลงทะเบียนเสร็จสิ้นล่าสุดวันนี้นะฮะมีประชาชนเนี่ย
ลงทะเบียนมากกว่าแปดล้านคนแล้วนะฮะ รวมแล้วทั้งหมดนะ เฮ้ย วันนี้ก็ลง
วันนี้แปดล้านคนแล้วแปดล้านกว่าแล้วด้วยประชากรเรามีเจ็ดสิบล้าน
ซึ่งบัตรสวัสดิการหรือบัตรที่มีชิปการ์ดเนี่ยที่จะแจกกับประชาชนเนี่ย
ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนนะฮะจะเป็นบัตรเหมือนเหมือนกระเป๋าเงินอะ
จะมีชิปการ์ดอะพี่นะครับโดยจะแยกเป็นประเภทชัดเจน
เช่นใช้เดือนต่อเดือนนะฮะก็ไม่สามารถจะสะสมไปใช้ในเดือนต่อไปได้เลย
คือมันจะมีระบบหมดว่าสมมุติคุณจะใช้เดือนต่อเดือนวันนี้
คุณก็ไม่สามารถเอายอดอันนี้ไปใช้ในเดือนถัดไปได้
คือถ้าเดือนนี้ไม่ได้ใช้รถไฟฟรีเดือนหน้าเอาไปโอนใช้เดือนหน้าไม่ได้
ใช่นะฮะเช่นค่าเดินทางขึ้นรถเมย์รถไฟเป็นต้น
ซึ่งอยู่ในระหว่างพิจารณาว่าจะเป็นวงเงินในบัตรหรือเป็นส่วนลด
ตอนนี้คิดว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเมื่อคุณไปลงทะเบียนแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นวงเงินในบัตรมาเลยก็ได้สำหรับคนจนได้คนละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ในส่วนลด
หรือ จะเป็นส่วนลดในการในในการที่จะไปใช้ส่วนลดเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สหุงต้มจนเท่ากันเหรอ
ว่าต่อเดือนเนี่ยจะให้เท่าไหร่โดยตั้งเป้าว่าจะเริ่มใช้บัตรได้จริงเนี่ยนะฮะ
ตุลาคมผู้สื่อข่าวบอกว่าในการประชุมคอรมอ
ของวันที่ สอง พฤษภาคมเนี่ยกระทรวงการคลังได้เสนอการขยายเวลามาตรการลดภาระค่าครองชีพ
ด้านการเดินทางรถเมฟรีรถไฟฟรีนั่นแหละ ออกไปอีกห้าเดือนอ่าอ่า
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมไปสิ้นสุดอีกทีวันที่สามสิบกันยายน
หลังสิ้นสุดมาตรการไปแล้วเมื่อเมษายนที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปตั้งแต่เมษายนแล้ว
นี่ก็เพิ่งเสนอให้กับนายกตู่

ครึ่งปีอย่างนี้เนอะ ก็จะมีผลกันไป นะครับ มาเรื่องนี้บ้าง ดอยอินทนนท์นะฮะ ฟินไม่เลิก
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวยังขึ้นชมทะเลหมอกยามเช้า

เขาบอกอย่างนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณแปดโมงครึ่งของวันที่สอง
ในรุ่งฮิรันวงศ์นะฮะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับ

อากาศบนดอยอินทนนท์เนี่ยยังคงหนาวต่อเนื่องทุกวัน
แม้จะอยู่ในช่วงฤดูร้อนก็ตามแต่นะครับนักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาว
ถึงชมพระอาทิตย์ยามเช้า และรวมถึงทะเลหมอกเนี่ยอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการบันทึกภาพตามจุดต่างๆที่สวยงามนะฮะอุณหภูมิบนยอดดอยเนี่ยวัดได้ เก้า องศาเซลเซียส อืม
ที่จุดชมวิวกิวแม่ปานเนี่ยนะครับว่าได้เก้าองศาเหมือนกันนะครับ
จุดที่ทำการวัดได้ สิบแปด องศา
อุณหภูมิสูงสุดนะฮะ สูงสุดสูงสุด

ก็ถือว่าโอเคนะ เย็นมาก เย็นเย็นเย็น ก็โอเค

กว่าฮ่องกงอีกตอนนี้ ก็เราเวลาเปิดแอร์ในห้องอะ
เรา ยังเปิดยี่สิบห้า ยี่สิบสี่เลยนะ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเลยอืม

บันทึกวิวเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับ
หลายคนบอกไม่ผิดหวังจริงที่ได้ขึ้นมา

อยากให้มันเป็นทั้งประเทศ
บอกว่าสูงสุดหน้าร้อนเขาก็๒๕องศา
ไม่ถึงไม่ค่อยถึงสามสิบเจ้าหน้าที่เขาบอก

ไปสร้างได้ยังไงเราเดี๋ยวก็ถูกจับ
นี่บอกเลขแม่นาคีที่อำเภอมันจาคีรีสามห้าคนถูกเยอะมาก
เออทักเข้ามาที่เพจเออของมูไนท์หน่อยสิว่าใครมีเรื่องอะไรเด็ด

มดดำชมพูหวานแหววเขาว่าอย่างนั้น

ฐานฉันก็มีหลักฐาน

แล้วแบบปุ๊บฝนจะตกยังไงรู้ไหมก็ถ่ายอัลดอร์ไว้
แล้วทำไง ฟึดฟัดฟึดฟัดเป็นอะไรเธอฟึดฟัด
พี่สาบานไว้เยอะเดี๋ยวกลัวฟ้าผ่าว่ะจะไม่ยอมถ่าย

ใช่แต่เขากลัวทุกอย่างในโลกนี้
กลัวทุกอย่างในโลกนี้เว้นกลัวตัวเอง
คุณพระดำครอบครัวพี่จะรอดูคุณพระดำ ที่อุบล
พบหายนะที่อุบลนะครับ อะไร ไม่ใช่อีบ้า

นี่จะโอ๊ยอะไรหล่นหมดแล้ว
เมื่อที่อุณหภูมิที่ดอยอินทนนท์เก้าใช่ไหมคะ
แต่ว่าในกรุงเทพยังร้อนอยู่นะถึงแม้ว่าฝนจะตก
มาดูที่หน้าเจ็ดนี่นะคะเขาบอกให้คุณเนี่ย

ให้คุณนะฮะดูแลตัวเองอย่างไร
คือถึงฤดูร้อนโรคที่จะมาก็คือโรคลมแดด

เชื้อแบคทีเรียจะทำให้อุณหภูมิของร่างกายคุณสูงขึ้น

คือให้ระวังนะคะว่ามีแนวโน้มว่าคุณจะแบบว่า
เชื้อแบคทีเรียมันเจริญเติบโตในความร้อน
มันจะเป็นเชื้อโรคและร่างกายมันจะเมื่อยล้าตึง

เบื่ออาหารเป็นไหมไอพี่ม้าเป็น

ม้าเป็นคนนี้ก็หนักแล้วสิน้ำตาลก็ตก
นี่เขาป้องกันได้นะคะคุณกินวิตามินซี
ซึ่งมีอยู่ในผลไม้มีอยู่ในผักถ้าไม่กินเป็นเม็ดนะนะ

เพราะเชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่ตามความหมักหมมเนี่ย
มันจะทำให้เราเนี่ยเจอเชื้อไข้เลือดออกด้วยนะฮะ
ซึ่งจะอยู่ในตามยุงที่มันเกาะเกาะเกาะอยู่ตามน้ำขังเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำแบบพวกที่มีแอลกอฮอล์
คาเฟอีนแล้วก็สารขับปัสสาวะทั้งหลาย
ร่างกายจะคายน้ำและทำให้ช็อกได้
และให้กินอาหารว่างและเครื่องดื่มเล็กน้อยก่อนออกไปเล่นด้วย
ส่วนคนที่เป็นผู้สูงวัยก็ให้ดื่มน้ำวันละแปดถึงสิบแก้ว

ขับออก ขับออกขับออกถ้าหากว่า ระเหยออก
ดำคุณต้องคายน้ำทิ้ง
คุณจะได้ปล่อยอันนั้นออกมาบ้างมันไม่ดี
จริงดูผมนั่งทำผมตั้งแต่เช้าฉันงงมาก
หนีบผมทุกวันนี้ดูมายูรูปที่แม่เขาลงสิ
เขาหล่อขึ้นให้เขาไปเถอะตอนนี้

ตัวอะไร ตุนตุนหนูไร้ขนฟันยาวไว้น่ากลัวมาก

จียอนยกกระเช้าขอโทษพจน์อานนท์แล้ว
บอกยกโทษให้เอ๊ะพจน์เห็นแก่กระเช้าช่อ อันเดียวเหรอ
ด่าเขาซะยับขนาดนั้น วันนึงเขาเอากระเช้าไปให้คุณ
ปลดอานนท์ด่าเขาเกือบหมดอนาคตก็เอากระเช้ามาให้ผลไม้

เอาละเห็นแต่กระเช้าเพราะคุณพศอาน
วันดีคืนดีทะเลาะกับช่างแต่งหน้าเรื่องอะไรไหม
กินไงเธอ ใส่กระเป๋าไงเอาใส่กระเป๋าไง

วันนี้คืออะไร ทำไม อ๋อโลกสวยคนอย่างหล่อนจิตใจให้
พาเด็กหนุ่มๆไปเล่นเกม ตู้ เห็นไหม คะ ทุกวันนี้หลักฐานมันชัดเจนแล้วว่าใครสวยไม่โลกสวยใช่ไหมครับพี่หนุ่ม บางที เราอยู่เฉย นั่นไง หนุ่มๆที่ไปเล่นเกม ตู้อะ
มีตา เกมตู้คือใครรู้ไหมเดี๋ยวคิดแล้วคนจะต้องคิดอย่างนี้หลาน อ๋อไอ้ตัวเล็กน่ะเหรอ คุณอย่ามาหลานเลย

คนจะต้องคิดว่าแบบคิดอยู่แล้วแบบว่ายังบอกพี่หนุ่มนี่

วันหนึ่งพาหลานไปอีกวันหนึ่งพาผู้ชายไป
เอ้ยนี่ตัวโตแล้วนี่ เออตัวสูง
เขาบอกเล่าเรื่องหนิงมณิตาหน่อย ทำไมเป็นอะไรอะ หนิงทำไมทำไมหนิงเป็นอะไร หนิงเป็นอะไรเธอ ดราม่าล่าสุดมีคนจะฟ้องอะไร

กระเช้าอันเดียวเนี่ย เจอบอกว่าโลกนี้ไม่สวยงามไม่จริงเราเจอเรื่องสวย แล้ว ผู้ กำกับฝีปากกล้าและพิธีกรตอนนี้ต้องพูดว่าพิธีกรโป๊ะแตกอย่างเดียว
พจน์อานนท์เนี่ยออกมาแฉโอ้โหนี่ดูพจน์อานนท์แต่งแต่งหน้า
ไหมเธอไอ้ที่พจน์อานนท์แต่งหน้านะเธอเนาะแต่งหน้าทำผมเต็มเนาะ จียอนเอาผลพอดีจียอนเอาผลไม้มาฝากและขอโทษดูดูเขาสะกดขอโทษดูคือก็ เออ เรื่องราวที่เกิดขึ้น

ขอโทษนะก็ยอมรับผิดแล้วก็ให้เรา
ก็เลยให้อภัยซึ่งจริงแล้วเราก็ไม่ได้โกรธนะ เอาไปถ่ายต่อ

ก็ถ่าย เธอคงจะใส่จากไอยาราอะไรอย่างเงี้ยนะเธอเนาะ ไม่รู้ผลไม้ ปิดกล้องไปแล้วใช่ไหม

เหมือนน้องจียอนไปช้อปปิ้งเองที่ตลาด

หน้าไม่ขยับแล้วนะเธอดูดูดูยิ้มสิ
ตัวแต่งตัวใส่สเวตเตอร์คอปิดเหมือนชาวอังกฤษมาก

เห็นไหมล่ะทำหน้า แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ

เขาบอกว่าในที่สุดก็จบกันด้วยดี
แล้วก็ขึ้นรูปกับจียอนในไอจีส่วนตัว

นะฮะน้องมาขอโทษเราก็เลยยอมรับผิด

ฟัน มืดมืดมืดมืด นี่

เราก็ไม่ได้โกรธอะไรน้องเขาเลย
ที่พูดไปอันนั้นคือพูดแบบไม่ได้โกรธนะคะ

การทำงานกับคนหมู่มาก
น้องจะต้องมีความรับผิดชอบสูงสูง

เหมือนดาราบางคนเบะปากนะ เบะปากพจน์อานนท์บอกกันแล้ว เบะปากว่าอะไร ผมเบะปากคุณอ่านเนี่ยแหละ อ้าวจบลงด้วยดี โวยโวยโวยลงด้วยดี เออ ก็เป็นคนที่ดีมากนะฮะคุณพจน์อานนท์ คุณพจน์อานนท์ไม่เคยโกรธไหมเธอ โอ้โห คุณคุณพจน์ไม่เคยโกรธพจน์อานนท์ไม่โทรศัพท์หาพวกเราเลยไหม พจน์อานนท์แบบ ไม่เคย เป็นการแสดง ไม่โทรไม่โทรไม่โทร
ไม่เคยกดเพราะเป็นผู้ที่ให้อภัยอู้ตายแล้วเกิดแก่เจ็บตายคงทำอะไรเธอไม่ได้แล้วล่ะ โอ้สัจธรรมมาแล้ว ไว้ในใจ เขาเป็นคนชอบทำบุญนะพจน์อะ อันนี้นี่ข่าวข่าวต่อไปนี่ ข่าวต่อไปนี่เครียดหน่อย
นะคะคุณชาคริสตอนนี้คุณแม่ไม่สบายอาการสุดมากกลับไป
ที่แม่ป่วยด้วยเส้นเลือดสมองตีบนะคะต่อต้านการรักษาไม่ยอมรับประทาน

ต้านการรักษา แล้วตัวเองก็ไม่ยอมรับประทานอาหารถึง สาม วัน
จนต้องกลับไปเข้ารับการรักษาอีกตอนนี้ก็สัปดาห์ละ
ตอนนี้ชาคริสก็บอกว่าสภาพจิตใจของคุณแม่นั่นแหละ

เพราะที่ผ่านมาคุณแม่ก็ทำได้ดีมาตลอด
แต่ว่าพอสภาพจิตใจสุดก็คนไม่สบาย

ยังแบบว่าจะไปกินข้าวคิดยังกินข้าววันที่เขาเกิดเหตุอะ
ก็ยังไปกินข้าวยังอะไรเขาบอกดีใจเกินเสียใจเกินก็เป็น

ไม่รู้เดี๋ยวนี้ทำไมโรคภัยไข้เจ็บมันมาแปลกใหม่อย่างนี้ล่ะ
ตอนนี้คุณแม่กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้วนะคะ
แล้วก็จ้างพยาบาลสองคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตัวเองก็จะกลับไปดูแลคุณแม่เมื่อเสร็จงานแล้วเสมอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธอจะตัดข่าวกัญชัยต้องอ่านข่าว

เป็นครั้งแรกแพทย์นับประพา
ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองแล้ว
ที่เขาจะเปิดใจหลังจากที่แบบมีข่าวเว้ยฟัง
เออรู้แต่ฉันกำลังจะพูดว่า dialogue ฉันมันอยู่ในปากของฉัน เอาเอาเรื่องเอาเรื่องแพทก่อนเข้ามา คุณดูที่เขาเขียนว่าไงเขาเขียนว่าไงพี่หนุ่ม ไม่ใช่สคริปต์อยู่ที่อยู่ที่มือฉันมันต้องเป็นของฉันเธอ เข้าใจฉันป่ะ อะพูดพูดพูด มูไนท์นี่ มูมูอะไรขั้นเทพ สรุปหลังจากที่มีเรื่องมีราวทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เลยจะเอาแพทณปภาเนี่ยมาเจอหมอลักษณ์
ซึ่งเป็นรายการแรกนะฮะเราเปิดใจทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยในระหว่างที่เจอปัญหาเคยคิดบ้างไหมว่า
ลูกอะบางทีอาจจะไม่ถูกกับเราหรือเปล่า ไม่เดี๋ยวฉันโดนด่าอยู่แล้วคำถามเนี้ย
แต่ไม่รู้แองจี้มันตัดทิ้งหรือเปล่าไม่รู้นะก็คือว่าตัดออกเหรอตัดออกอากาศเออ
เหมือนประมาณว่าลูกอะดวงชงกับพ่อแม่หรือเปล่าอย่างนี้ลูกเขาเกิดมาปุ๊บเป็นพ่อแม่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น
สมพรปาก เออ เดี๋ยวร้อยอายุเท่ากับหลานฉันก่อนแล้วเธอจะรู้สึก นะฮะ
ว่าคราวนี้ทำไมลูกเกิดมาปุ๊บพ่อก็เกือบมีคดีแม่ก็อยู่ดีก็มีแต่เรื่องมีแต่ราว
เขาบอกว่าบางคนเด็กที่เกิดเป็นอย่างนี้จริงนะฮะเขาบอกให้ทุกข์ก่อน
แล้วก็ในขณะเดียวกันคุณมาดูนะฮะดวงของเขา ดวงยังไม่หมดทุกนะอีกสองปีกว่า ดวงยังไม่หมดทุก
คือพอถามหมอลักษณ์บอกว่าเนี่ยเขาเมื่อไหร่จะหมดที่ยังอีกสองปี
แล้วก็ช่วงเดือนธันวาตั้งแต่๑ธันวาคมมีอีกหนึ่งราศี
ถ้าคุณมีแฟนอยู่หรือคุณมีครอบครัวอยู่มันจะเป็นช่วงพิสูจน์ว่าจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า
เหมือนกับยายแพทย์ยายแพทย์ในสองปีนี้ถ้ารอดก็รอด
ที่สำคัญไปกว่านั้นอาจารย์ลักษณ์ทายว่าแพทย์มีดวงว่าจะมีสามีใหม่

เอ้าเดี๋ยวไม่ต้องได้ไปดูกันพอดีพอแล้ว

ครึ่ง สุดคือหมอลักษณ์แต่งแน่นมาก

จะมูถึงชั้นฟ้าหรือชั้นบาดาล ต้องมูไน

ไม่ฉันสนิทกับแกแกมีเมียไหม ผม อยากให้ ถามคนนี้เขาเคยไป
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นอาจารย์รักใกล้
ทำไม อยากให้เห็นรองเท้าของแกเปรียบเสมือนเป็นกระจกอย่าง รองเท้าเนี่ยเงา อย่างกับกระจก

คืนนี้ดูมูไนท์ไป อยากรู้เรื่องนี้ก็สำหรับวันนี้เวลาหมด
แล้วค่ะ พรุ่งนี้เรายังสามคนยังอยู่นะ ยังอยู่ฮะ
สดนะ สดสดนะ สดสด พรุ่งนี้กลับมาเจอกับเราสามคนได้ใหม่วันนี้เราไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ